เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกันครับ
ร่างทรงซึ่งเป็นผู้หญิงคนนี้ท่าทางแปลกประหลาด
เลื้อยเลื้อยไปเลื้อยมาคล้ายกับงูเลยครับ
โอ้โหเลื้อยอย่างนี้เลยเหรอนี่ดูสิครับ

โอ้โห ถลอกปอกเปิกไปแล้ว

อย่างนี้น้องใบตองคุณชิสา
โพสต์เอาไว้แล้วก็มาพร้อมกับข้อความเลยครับว่า
มาถึงแล้วมาไม่ทันตั้งตัว
ทวดงูเขาบอกว่าเป็นทวดงูครับ
ยังไม่ทันจะอธิบายความเกี่ยวกับคลิป
เขาก็มีข้อความต่อมาว่า
ขอให้ลูกหลานรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะ
คือยังไม่รู้เลยที่มาที่ไปเป็นอะไร

ขอก่อนแล้วถ้าเจออะไรแปลกขอให้รวย

มันเกิดขึ้นกับคนที่โพสต์เองนั่นแหละ
โดยเจ้าตัวโพสต์นะครับเขาแชร์เรื่องราว
ความเชื่อในการเข้าทรงของทวดงู
ที่มีท่าทางเลื้อยเข้าบ้าน
แบบนี้เลื้อยอย่างเดียวไม่พอครับ

นอนกินครับแต่ที่กินอยู่นะไม่ได้กินอาหารนะ กินอะไร

เปลวไฟจากเทียน

ไม่ไหวแล้วปากพองมาแล้วจะบ้า

อันนี้แซวเล่นคือเรื่องของเรื่องเขากินโดยที่ไม่มีอาการร้อนเลยครับ
บอกนะว่าไอ้อาการแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เธอคนเดียว
เพราะว่ามีอีกหลายท่านครับที่มีอาการเช่นเดียวกัน

พอคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะ

นี่ครับอย่างแรกเลยบางคนมีความเชื่อไง

คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราก็เชื่อค่ะ
เจอกับตัวหนีไม่พ้นสุดท้ายต้องรับต่อเช่นกัน

เฮ้ยแฟนก็เคยเป็น

ไม่ใช่คือขาป้อแป้เมาแป๊ดมาเลย

เอางี้บางคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็เข้ามาถามไง
อันนี้ถามด้วยความอยากรู้นะไม่ได้ว่าแบบมาลบหลู่อะไรนะครับ
คอมเมนต์ถามไปว่าเราเป็นคนอีสานทวดงูคืออะไรคะ
เจ้าของโพสต์นะครับเขาก็มาตอบว่าทวดงูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ท่านได้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็มีรูปปั้นงูเป็นที่กราบไหว้บูชา

บางคอมเมนต์ยังสงสัยต่อว่าเอ๊ะร้อนไหม
เวลากินเทียนเปลวไฟรู้สึกตัวไหมคะ

เจ้าของโพสต์บอกว่าไม่ค่ะ

ไม่อยากบอกเลยครับว่าตอนนี้ทายาที่ปากอยู่

ไม่ร้อนค่ะเจ้าของโพสต์บอกว่าไม่ร้อนค่ะ
รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกตัวนะ
แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วพอมารู้ตัวอีกทีก็เอ้า
ทำอะไรลงไปแล้วนั่นคือเรื่องของความเชื่อ
ส่วนสิ่งที่ผมพูดเล่นไปนะพูดขำนะ
ไม่ได้ว่ามาลบหลู่อะไรกันนะ อะไรนะ เอาไม่ทันแล้วเหรอ ขออภัยนะฮะ คุณลบหลู่ คุณลบหลู่
แต่สิ่งที่เล่าไปอยากจะให้ดูในเรื่องของความเชื่อไปด้วย
แล้วก็มีความสนุกสนานไปด้วยเท่านั้นเอง